คุณผู้ชมคะที่สงขลานะคะมันมีคุณแม่ท่านหนึ่ง
พาลูกวัยสิบขวบไปเล่นที่บริเวณชายหาดชลาทัศน์เพื่อไปเที่ยวทะเลกันนะคะ
และจู่ๆคลื่นลมแรงพัดลูกเนี่ยสูญหายไป
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการระดมกำลังมาเพื่อที่จะตามหาร่างน้อง
แต่สุดท้ายเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไลฟ์การ์ดเกิดหมดสติช็อก
จนกระทั่งเพื่อนที่เป็น lifeguard ด้วยกันเนี่ยต้องประคองร่างขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
โอ้โห สุดท้ายกลายเป็นข่าวเศร้าแบบเศร้าแล้วเศร้าอีก
ซ้ำซ้อนคือไลฟ์การ์ดเองเนี่ยก็พยายามที่จะ
ระดมกำลังเพื่อที่จะค้นหาน้องอะนะคะแต่เกิดหมดแรงช็อกหมดสติ
ทำให้เพื่อนก็ต้องประคองร่างขึ้นมาบริเวณชายหาดแบบนี้
แล้วพยายามที่จะปลุกปลุกนะคะเพื่อที่จะให้เขากลับมามีสติอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าไลฟ์การ์ดท่านนี้ค่ะที่นอนหมดสติอยู่ที่พื้นแบบนี้นะคะ
เขากำลังค้นหาเด็กหญิงวัยสิบขวบแต่สุดท้าย
ก็ไม่สามารถที่จะช่วยไลฟ์การ์ดคนนี้ได้เขาเสียชีวิตค่ะพี่กอ
ตอนขึ้นมาหน้าเขาแบบม่วงแล้วอะ ใช่ เสียชีวิตนะคะ ครับ
ก็ทั้งหลังจากนี้คือเขาก็ต้องมีการนำร่างไปส่งโรงพยาบาลต่อไปนะคะ
แต่ก็เป็นการเชิดชูเกียรติว่าเขาพยายามที่จะปฏิบัติการค้นหาร่างน้อง
ทีนี้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะก่อนที่ไลฟ์การ์ดคนนี้จะจมน้ำ
แล้วก็จะช็อกหมดสติหมดแรงแบบนี้คือคุณแม่ นะคะ
คุณแม่พาลูกวัยสิบขวบเนี่ยก็คือตัวคุณแม่เองนะคะ
พาคุณแม่พาลูกวัยสิบขวบไปเล่นที่บริเวณชายหาดชะลาทัศน์
ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
เมื่อช่วงบ่ายของวานนี้ ตัวคุณแม่เองเนี่ย
คือนางสาวบุญเรืองอะนะคะเขาก็กับครอบครัวก็เล่นกันอยู่ดีดี
เพราะว่าเดินทางมาไกลไงมาจากตั้งแต่จังหวัดยะลานู่น
มาเที่ยวทะเลที่สงขลานะคะพาลูกสาวมาด้วย
ลูกสาวคือน้องเปรี้ยวแล้วก็หลานอีกสองคนก็กำลังวิ่งเล่นกันอยู่ที่บริเวณริมชายหาดอยู่ดีๆอะค่ะ
ตอนแรกเนี่ยคลื่นยังไม่แรงนะคะแต่สักพักหนึ่งผ่านไปเหมือนลูกเนี่ย
โดนคลื่นลูกใหญ่ซัดแล้วก็จมหายไปในทะเล ครับ
ส่วนหลานคือวิ่งหนีขึ้นมาได้ทัน ขณะที่ทีมกู้ภัยก็บอกว่าจุดที่น้องจมน้ำไปเนี่ยนะคะ
เป็นแอ่งกระทะบวกกับมีคลื่นสูงสูงมากค่ะประมาณสักหนึ่งถึงสองเมตรอะ
เด็กอายุน้อยค่ะสิบขวบก็โดนคลื่นซัดลงไป
จนกระทั่งหายไปเจ้าหน้าที่ก็พยายามค้นหานานห้าชั่วโมง
ตอนนี้ยังไร้วี่แววเห็นบอกว่าห้าชั่วโมงแรกของการค้นหาเนี่ย
ยังหาไม่เจอนะคะจนต้องยุติการค้นหาไปชั่วคราว
ทีนี้หลังจากนั้นกู้ภัยก็พยายามที่จะวางแผนเพื่อที่จะเตรียมหาน้องตลอดทั้งคืนตั้งแต่วานนี้จนถึงเช้าวันนี้
ขณะที่คนเป็นพ่อของน้องเปรี้ยวหวานเนี่ยก็เดินทางมารอรอที่จะดูเจ้าหน้าที่ค้นหาร่างน้อง
บางช่วงบางตอนคือคุณพ่อเนี่ยก็ทำใจไม่ได้แล้วก็ด้วยความเป็นห่วงลูกถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาเลยค่ะ
โอ้โหกลายเป็นเรื่องเศร้าของครอบครัวนี้ส่งท้ายปีไปเลยนะ โอ้โหหัวอกคนเป็นพ่อแม่
มันบีบหัวใจนะ พาลูกมาเที่ยวทะเลกะว่าจะมีความสุขกลับกลายเป็นความสุขทุกข์ ใช่ครับ
แล้วก็แบบร้องไห้แบบนี้หัวอกคนเป็นพ่อขณะเดียวกันบางช่วงบางตอนของการค้นหาร่างน้อง
คุณแม่ทำใจไม่ได้เข่าสุดล้มทั้งยืนเลยค่ะ ครับ
โดยเฉพาะช่วงที่พาร่างน้องขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทีนี้หลังจากที่พบร่างน้องเรียบร้อยแล้ว
เมื่อช่วงสาย พบร่างน้องเปรี้ยวหวานแล้วนะคะ
แล้วก็ถูกนำไปส่งโรงพยาบาลเพื่อชนะสูตรต่อไปนะคะ
ขณะเดียวกันร่างของตัวเจ้าหน้าที่เองก็คือนายสถาพรมิ่งสุขวัยสามสิบหกปีที่เป็นไลฟ์
ของสงขลาก็ต้องไป ส่งโรงพยาบาลสงขลา
หลังจากนี้ก็จะมีการทำพิธียกย่องเชิดชูเกียรติของการปฏิบัติงานอย่างกล้าหาญ
จนถึงวินาทีสุดท้ายชีวิต เช่นกัน สรุปเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสองศพด้วยกัน
อะจะไปทะเลช่วงนี้ก็ต้องระวังกันด้วยเดี๋ยว